วงการบันเทิงและคนมีชื่อเสียงต่างโพสต์ภาพแบบนี้ค่ะ

ในการรณรงค์ให้ช่วยกันปลูกป่า

แก้ไขปัญหาภูเขาหัวโล้นในพื้นที่จังหวัดน่าน
ซึ่งนักร้องแรปชื่อดังคุณโจอี้บอยก็นำทีม
นำชาวบ้านลงพื้นที่ไปช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ
นายอภิษฎโอภาษเอี่ยมลิขิตหรือโจอี้บอย

พร้อมชาวบ้านบ้านนาก้าหมู่หนึ่ง
ตำบลหยาผัวนาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
และชาวบ้านพีอำเภอบ้านหลวงที่สมัครใจ
จะเลิกปลูกข้าวโพดเกือบ ห้าพัน ไร่ บริเวณที่เป็นเนินเขา
และชาวบ้านต่างต้องการจะช่วยกันปลูกไม้ผลยืนต้นทดแทนค่ะ
เช่นมะขามมะนาวมะม่วงเป็นป่ากินได้
ส่วนด้านล่างจะปลูกเป็นไม้ล้มลุก
และจะสร้างฝ่ายชะลอน้ำต้นน้ำขุนน้ำสา

มีรายได้ มีกิน และมีป่า
โจอี้บอยก็ได้นำกล้าไม้ผลยืนต้นนะคะไปมอบให้กับชาวบ้านจำนวน หนึ่งพัน ต้น
พร้อมทั้งพากันลงมือปลูกในพื้นที่ของชาวบ้าน
แล้วก็ยกแขนชูมือห้านิ้วอย่างที่บอกไปว่าเป็นสัญลักษณ์
ในการปลูกป่าที่จังหวัดน่าน วันนี้ก็ลงพื้นที่กันเป็นวันแรกนะคะ
คนในวงการบันเทิงวันนี้ก็พร้อมใจกันค่ะ
โพสต์ท่าแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือสัญลักษณ์ของต้นไม้
เป็นรูปต้นไม้นะคะก็เป็นกำลังใจในการลงพื้นที่
พลิกฟื้นผืนป่าน่านและทุกๆจังหวัด
ที่ต้องการป่าไม้กลับคืนมาให้ลูกหลาน
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโครงการปลูกเลย
นักร้องชื่อดังโจอี้บอยเป็นโต้โผใหญ่
แล้วก็ช่วยกันติดแฮชแท็กปลูกเลยค่ะ